เหตุการณ์ที่ต้องมาเตือนภัยกันนะครับ
นี่ชาร์จแบตรถจักรยานยนต์ไฟฟ้าทิ้งไว้
พอทิ้งไว้แบบนี้ไม่ได้ดูแลความปลอดภัย
ปรากฏว่าเกิดเป็นเหตุระทึกนี้นะครับ
ไว้เถอะไม่เป็นไรอย่ามองข้ามกับเรื่องแบบนี้นะครับ
แล้วก็แฮชแท็กอย่าประมาทในการใช้ชีวิต
ฝากไว้เป็นอุทาหรณ์ครับ

มีคนแสดงความคิดความเห็นจำนวนมากนะครับ
ก็บอกว่าสาเหตุอาจจะมาจากแบตเตอรี่รถไฟฟ้า
ถูกเปลี่ยนหรือไม่ก็ต่อสายผิดหรือเปล่า
เจ้าของคลิปก็เข้ามาตอบข้อความนี้นะครับ
บอกว่าเป็นแบตเตอรี่ก้อนใหม่หมาดเลย

บางคนเข้ามาถามนะฮะ

เห็นข่าวแบตเตอรี่รถไฟฟ้าระเบิดบ่อยมาก

และเธอไม่คิดว่าจะมาเกิดขึ้นกับตัวเองนะครับ
อกจากนี้หลายคนยังมาแชร์ประสบการณ์
ที่เคยเจอเกี่ยวกับรถไฟฟ้า
จึงนำเหตุการณ์นี้มาเตือนไว้เป็นอุทาหรณ์
ให้กับคุณผู้ชมที่ใช้งานประเภทรถแบบนี้อยู่ด้วยนะ
อย่างแรกเลยต้องดูว่าแบตเตอรี่หรือว่ารถหรือว่าบริษัทผู้ผลิตได้มาตรฐานหรือเปล่า